ขยับต่อนะฮะขึ้นมาที่ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์มีเหตุการณ์
เหตุการณ์นี้ท่านต้องค่อยฟังดีเป็นความประหลาดเกิดขึ้นฮะ
หนุ่มคนนึงเนี่ยไปรถคว่ำอยู่ที่นครสวรรค์แล้วตกใจอะไรก็เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวัน
แต่หนุ่มคนนี้บ้านเขาอยู่ย่านบางกะปิแล้วไปรถคว่ำนครสวรรค์
แล้วเขาบอกว่าตอนมาด้วยกันเนี่ยมากันสองคนพอรถคว่ำปุ๊บเพื่อนหาย
เจ้าหน้าที่บอกผมหาทั่วแล้วไม่มีใครมากับพี่เลย

ยืนยันว่ามาสองคนนะครับ เป็นลุงเป็นคนขับหรือว่า คนซ้อนนะครับ คนขับผู้หญิงผู้ชายครับ คนขับผู้ชายนะ รถอะไรชนพี่ครับ ครับผม เขาผมเป็นคนซ้อนครับเขา ผู้ชายครับ ครับผม ไม่ได้รถชนครับล้มครับ
ล้มเองนะแต่ว่ามีมาด้วยกันสองคนครับผมหายไป ที่หายนี่คนขับด้วยเหรอ?

เหตุการณ์นี้พี่มานพมานพทัพชัยชนะอายุสี่สิบสี่ปี
ดูหน้าตาแกเย็นขนาดนี้รถคว่ำอะ
ใครทำนะไม่ได้ทำรถคว่ำกันเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายสิบเอ็ดตากฟ้าวังทอง
ก็คืออำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์

พี่เขาบอกเฮ้ยผมเจ็บนะผมเข้าใจ

ประมาณสิบยี่สิบเมตรช่วยตามหาหน่อย

ชาวบ้านย่านนั้นก็เดินมาจากด้านใน
เดินสวนออกมาพี่กู้ภัยเดินเข้าไป

หาใครไม่เจออีกแล้วอีกที

เกิดอะไรขึ้นคะคือพี่พี่กู้ภัยเป็นคนรับสาย
พี่กู้ภัยบอกว่าเออเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดนครสวรรค์
เมียร้องตะโกนทะลุสายโทรศัพท์ฮะ
อะไรนะคะนครสวรรค์
บ้านอยู่บึงกลุ่มกรุงเทพมหานคร
เมื่อคืนนี้มันจะกินเหล้าอยู่เลย

แล้วมันไปโผล่นครสวรรค์ได้ยังไงครับพี่
ถามพี่ กู้ภัย ผมต้องถามพี่อะ งง ค่ะ
ผัวพี่มาตรงนี้ได้ไงยังงงอยู่เลย
ยังไม่แน่ใจนะฮะแต่พี่มานพแกยืนยันแล้ว
ว่าแกมากับเพื่อนรักแกรักกันขนาดไหน

ไอ้วงเล่าที่เมียบอกตะกี้บอกถูก อ๋อ
กินเหล้ามาแล้วมีเหมือนคนมากินด้วย

กินลมจากบึงกลุ่มออกทะลุกรุงเทพ
ขึ้นไปทางเส้นภาคกลางทะลุทะลวงไปถึงนู่น
นครสวรรค์ ไปไกลโอ้โหไปไกลมาก

ผมจำได้แบบนี้ช่วยตามหาเพื่อนผมที
พี่เขาก็ยืนยันไม่มีใครเลยในโซนนี้
สุดท้ายแล้วเอาพาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
สงบจิตสงบใจแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายถามกันอีกที

พี่มาได้ไงแล้วตกลงพี่มีเพื่อนจริงหรือไม่

พอบอกว่าเอ้ยมาจากไหนนะฮะ
บึงกลุ่มที่ไหนนะกรุงเทพเอ้ยกรุงเทพ

เอางานงอกแล้วพวกเราพวกเราคือพี่กู้ภัย
แล้วพี่เขามาจากพื้นที่สีแดงกรุงเทพไง
ดังนั้นเนี่ยงานงอกหลายเรื่องแล้วกับงานนี้

พี่ มา กับใคร กันแน่ มี เพื่อนไหม มีเพื่อนมาจริงไหม

ผีขี่รถให้พี่ด้วยเหรอถ้าเป็นแบบนั้น
นี่คือเรื่องที่เต็มไปด้วยปริศนาเกิดขึ้น
อันนี้มันจะงอกหลายเรื่องนะ หลายเรื่องเลยฮะ
เออแล้วมาได้ยังไงจากกรุงเทพไปแล้วไม่มีด่านสักด่านเลยเหรอ

ค่ะโอ้โหไปไกลมากอะ
ต้องดูต้องดูว่าอีกวันหนึ่งจะเล่าเหมือนเดิมไหม

ก็ได้ไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง